ไปดูที่ปลาจีนบุรีมาก่อนคดีนี้ตอนแรกเหมือนจะซับซ้อน
แต่ในที่สุดมันไม่ซับซ้อน
เริ่มต้นกันก่อนจ่าสิบเอกดื่มเหล้ากับเพื่อน
แต่ถูกยิงเสียชีวิตหน้าคว่ำอยู่หน้าบ้านตรงนี้

นี่เป็นอเมริกันบูลลี่สองตัวเฝ้าศพเจ้านายอยู่ครับ
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีนะครับเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
หลังหนึ่งนะครับในตะบนบ้านพระอำเภอเมืองปลาจีนบุรี
พบศพจ่าสิบเอกวีรณัฐจันดาเพ็งอายุสามสิบห้าปี
ทหารสังกัดค่ายพรมโยธีครับ
นอนคว่ำหน้ามีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนสี่นัดเข้าตรงไหนบ้างอะ
แขนซ้ายซี่โครงซ้ายซี่โครงขวาหน้าท้องเสียชีวิตสิครับ

มีสุนัขพันธ์อเมริกันบูลลี่สองตัวครับ

กระจกในบ้านเนี่ยมีรอยคล้ายถูกกระสุนปืนด้วยนะครับ
กล้องวงจรปิดในบ้านสามตัวตัวแรกอยู่ที่หน้าบ้าน
หายไปอีกสองตัวถูกดึงปลั๊กออกนะครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย
โอ้โหร้องไห้เสียใจแบบนี้ครับเนี่ยฮะ

คนเดียวเนอะ คุณผู้ชมจำคนนี้แล้วทดเอาไว้ในใจก่อนนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านเล่าบอกว่า

ได้ยินเสียงปืนสามนัดแล้วมีเสียงเหมือนผู้หญิงร้องกรี๊ดร้อง
ยายายาแล้วก็เห็นเหมือนคนส่องไฟฉายเดินเก็บอะไรในบ้าน
สักพักมีรถกระบะขับออกไปทางด้านหลังบ้านครับคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับคุณผู้ชม
ในที่สุดช่วงบ่ายสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้คือ

นัทวุฒิเกรดสรีระอายุยี่สิบเก้าปีคนเมื่อกี้เนี่ยคนนี้เนี่ย

ทหารสังกัดมสองพันสามรอค่ายพรมโยธี

ก็เห็นเขานั่งร้องไห้เสียใจอยู่ตอนที่เขาไปให้สัมภาษณ์

รับสารภาพบอกเขากับภรรยาก็มาดื่มเหล้าที่บ้านของจ่าสิบเอกวีรณัฐนี่แหละ
กับเพื่อนทหารอีกหนึ่งคนรวมเป็นสี่คนด้วยกัน
กระทั่งจ่าสิบเอกนัทเนี่ยท่านเมามาก
แล้วผลักผลักภรรยาของสิบเอกนัทธวุฒิเนี่ย
ทำให้เขาบันดาลโทษะเดินกลับไปที่รถเอาปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรมา
มายิงใส่จ่าสิบเอกวีรณัท
ซึ่งตอนนั้นภรรยาก็ร้องว่าอย่าทำ

แต่เขาไม่ทันซะแล้วครับยิงซะแล้ว
ยิงเสร็จก็ทำลายหลักฐานด้วยการเก็บปลอกกระสุนปืน

ที่มีส่องไฟฉายเดินเก็บอะไร
ถอดกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านแล้วขึ้นรถ
เอากล้องไปที่ที่อ่างเก็บน้ำเขาอีโต้
ส่วนปืนกระสุนปืนปลอกกระสุนนะครับ
นำไปทิ้งที่ชายเขาในค่ายทหาร
จากนั้นตำรวจนำตัวสิบเอกนัทธวุฒินะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็จุดที่ทิ้งกล้องบริเวณน้ำตกเขาอีโต้

ส่วนศพของจ่าสิบเอกวีรณะตอนนี้ญาตินะครับ
รับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านบ้าน
ขออภัยครับที่วัดบ้านพระอำเภอเมืองเป็นคืนแรก
พี่น้องเสียใจโศกเศร้าครับ
ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครับ